มีนางเอกดังท่านหนึ่งนะคะจ้องจะย้ายช่อง

ชอบโดนพระเอกซอกไซคอเชอรี่

คืออย่างนี้เขาบอกว่าเรื่องเล่ามันเกิดขึ้นนะคะ
ว่าตอนนี้มีนางเอกเบอร์ต้นของช่องช่องหนึ่ง ค่ะ
ช่องใหญ่นั่นแหละไม่น้อยสีก็มากสีลองคิด
เอานะคุณผู้ชมเธอจะย้ายช่องค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองค่ะอะไรคะ
หรือแบบว่าบางคนแบบเวลาดาราจะย้ายช่องก็จะบอกว่า
หนูอยากจะไปหาประสบการณ์ใหม่แต่ว่าจริงมันไม่ใช่

เพราะอะไรรู้ไหมคะหนึ่งเลยนะคะ
ทนกับระบบระเบียบของช่องไม่ไหวนะคะ
คือก่อนหน้านี้จะมีบิ๊กบอสของช่องเนี่ยเอาแต่ใจตัวเอง
แล้วเป็นแบบว่าเต่าตุ๋นโบราณอันนี้เขาเล่าสู่กันฟังมานะคุณผู้ชม
แล้วก็คือทำให้รุ่นพี่ที่เป็นดาราก่อนหน้านี้ยกขยงออกไปหมดเลย
ก็คืออยู่ด้วยความอึดอัดทำงานกับความอึดอัดอยู่ไม่ได้

ถูกต้องอันนี้คือข้อหนึ่งใช่ไหมคะมาข้อสองค่ะ
คุณผู้ชมข้อสองนี้ยิ่งหนักเลยค่ะ เพราะว่าหนักไปกว่านั้นค่ะ เจอกับพฤติกรรมของพ่อพระเอกจอมเร่ง
เครื่อง แบบว่าบึ้นบึ้นบึ้นบึ้นตลอดเวลา เวลาเข้า ฉาก ไม่มัน ยังไงคะ ชอบ ความเร็วอย่างนี้เหรอพี่แจ๊คยังไง
คือแบบว่าพอมาเข้าฉากเสร็จเบิ้ลใส่นางเอกเลยคุณผู้ชม

คือแบบนี้นะคะเวลาเล่นละคร
เวลาเล่นละครเลิฟทรงเลิฟซีนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะนัวเนียบางทีไม่มีในบทนะ
คือละครส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ใช้มุมกล้องเข้าไปแบบนั้น
แต่ว่าสำหรับพระเอกคนนี้เร่งเครื่องเดินหน้าของจริงเลย

เล่นไปก็ถามภูมิกับไหนไม่เห็นมีในบทเลยค่ะ

นางเอกก็ต้องห่วงตัวสินะเราเป็นผู้หญิง

คืออย่างนี้มันเล่นแบบนี้มาหลายรอบนะคะ

ก็คือครั้งแรกก็พอโอเค
สองอะงงนี่สามสี่ห้าครั้ง
เขาอยากให้เข้าถึงบทบาทหรือเปล่าพี่แจ๊ค
นั่นแหละค่ะแต่ว่าน้องนางเอกเช็คมาแล้วว่ามันน่ากลัวค่ะ
ก็เลยแบบว่าโอ้โหดิฉันจะย้ายช่องแล้วค่ะ

พระเอกคนนี้เขาเคยทำพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนไหมคะ
คือก่อนหน้านี้เท่าที่ได้ยินมาจากช่องเนี่ยค่ะ
แล้วก็คนที่ทำงานร่วมกันบอกว่าก็เคยได้ยินข่าวเหมือนกัน
ว่าพี่แกชอบแบบเร่งเครื่องกันตลอดเลย
คือไม่ได้ว่าเป็นพิเศษเฉพาะน้องนางเอกคนนี้กับนางเอกคนอื่น

ใช่เชอรี่ต้องระวังน้องพลอยต้องระวังนะ
น้องหนีทันอยู่แล้วแต่เชอรี่เนี่ยเร่งเครื่องสู้แน่นอน
ยืนเฉยเพราะว่าวิ่งไม่ทัน
ไม่ดีต้องแบบรักนวลสงวนตัว
แล้วพระเอกคนนี้เขามีหวานจงหวานใจในชีวิตจริงบ้างไหมมีแฟน
เรื่องของเรื่องที่เขาเล่าสู่กันฟัง
ที่พยายามย้ำเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะกลัวโดนฟ้อง

ก็เขาบอกว่านะคะพระเอกท่านนี้ก็มีหวานใจอยู่เหมือนกัน

แต่ยังไม่ได้ยอมรับว่าเป็นใครว่าเป็นฟงเป็นแฟน
แล้วไอ้แฟนเนี่ยรู้ไหมว่าพระเอกแฟนตัวเองเนี่ยมีพฤติกรรมแบบ

ทางแบบหวานใจของพระเอกคนนี้ก็โทรไปหา
ไปหา นางเอก อ้าวงั้นแสดงว่าหวานใจของพระเอกจอมเร่งเครื่องนี่

ใช่แล้วค่ะเป็นคนในวงการบันเทิง
ก็คือมันจะมีข่าวกรณีแบบนี้บ่อย
ก็เคยโทรไปหากับแบบว่าผู้หญิงที่มีข่าวกับพระเอกจอมเร่งเครื่อง
ที่ไม่ใช่นางเอกคนนี้นะคะ

ก็พูดง่ายภาษาชาวบ้านก็โทรไปวีนเนี่ยบ่อย
คือนางเอกคนเดียวกันเนี่ยก็คือเลยตกใจนะคะว่า

หมายถึงว่า แฟนของพระเอกเร่งเครื่องเนี่ยเขาอยู่ช่องเดียวกันไหม

ค่ะ อยู่คนละช่องค่ะ อยู่คนละช่องค่ะทีมงานค่ะ อะอืมนะคะ โอเค

เขียนสวยหน่อยอ่านไม่ออก

นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะเป็นนางเอกคนนี้
ก็ได้ยินคนอื่นมาเมาส์เหมือนกันนะคะ
มีพฤติกรรมแบบนี้อยู่บ่อย
อยากรู้แล้วว่าเขาอยู่ช่อง
ไหนอะพี่แจ๊คพระเอกคนนี้ใบ้ให้หน่อยสิ

แล้วคือนางเอกคนอื่นที่ไม่ใช่น้องนางเอกคนนี้

เขาไม่มีการยี่ไม่มีออกอาการ

อะอ๋อเขาหนีกันไป หมดแล้วอืมค่ะ อ่าคือแต่ละคนก็เอื้อมละอาก็หนีดีกว่าอุ้ยตายแล้ว
แต่ว่านางเอกคนนี้ที่โดนที่โดนเนี่ยที่พูดถึงเนี่ย
เขาเป็นนางเอกที่ดังมากไหมพี่แจ๊ค
ดังเบอร์ต้นของช่องเลย
แล้วหลายคนก็ไม่คิดว่าเขาจะทิ้งช่องไปได้
คือเป็นประมาณว่าเหมือนโลโก้ของช่องไปเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้คือย้ายจากช่องหนึ่งจากช่องใหญ่เหมือนกันนะ
แล้วย้ายไปอยู่ช่องใหม่เนี่ยใหญ่ไหม
คือยังไม่ย้ายแต่ว่าอนาคตอาจจะย้าย
ไปเป็นฟรีแลนซ์เหรอคะ คือตอนนี้ยังไม่ฟรีแลนซ์อ๋อนะคะซึ่ง
มันทายกันไม่ถูกอะขอโค้ดคำไหมมันใกล้หน่อย
ได้เลยค่ะนางเอกคนที่โดนไซส์ซอกคอนะคะ
ดิฉันให้โค้ดว่านางเอกผ้าขาวบางค่ะ
ผ้าขาวบางก็ต้องแปลว่าใสบริสุทธิ์น่ารักน่าเอ็นดู
การใหม่งี้เหรอ มา อะไรจะพูดอะไรอะพลอยพูดอะไรพลอย พูดอะไร พลอยว่าพลอยว่า ไม่พลอยจะบอกว่าผ้าขาวบางมันก็อาจจะไม่ได้หมายถึงความใสความบริสุทธิ์อะไรขนาด นั้น อ๋ อส่วนพระเอกนะคะพระเอกให้ ไม่พูดละ

รถเครื่องค่ะ รถเครื่องบ้านพลอยนี่แปลว่ามอเตอร์ไซค์นะ เออ แสดงว่าเขาชื่นชอบในเรื่องของความเร็วแบบ
ขับมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้ด้วยเหรอเป็นงานอดิเรกอะไร
ไม่รู้ก็มันเร็วทั้งหมดแหละมอเตอร์ไซค์ก็เร็วกันหมดแหละ
ก็ไม่แน่นะคะพอรู้ข่าวเสร็จเขาขับชนพวกเราตายกันหมดเลย
เอาเป็นว่านะ คะก็เป็นเรื่องเล่ามาจากกองถ่ายละคร นะคะแต่ว่าที่แน่ๆคือ เดี๋ยวอีกอึดใจเดียวคุณผู้ชมจะได้ทราบข่าวว่านางเอกท่านเนี้ยคือก็มีการเซอร์ไพรส์เนี่ย แหละค่ะย้ายช่อง แน่นอน นะคะ อืมแต่ว่าเรื่องราวของพระเอกเนี่ย ค่ะ อืม ค่ะ อ่าเดี๋ยวจะมีข่าวแน่นอนว่านางเอกคนนี้กำลังจะย้ายช่อง
ก็เป็นเรื่องของเขาไป แต่ก็ระวังระวังเอาไว้ละกันนะคะ ว่าเวลาใครไปร่วมงานด้วยระวังจะเจอแบบอื้อหือ

บางทีก็เราก็ไม่ได้ฟังความจากพระเอกมาด้วยนะ
พระเอกเขาตั้งใจจะเล่นให้แบบถึงบทบาทหรือเปล่าหรือยังไง
แต่บางทีผู้หญิงเราเนี่ยก็อาจจะรับรู้ได้ว่าอันนี้มันนอกบทไปแล้ว